นี่คุณผู้ชมหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
สำหรับคู่หวานคุณหน่องธนาแล้วก็แพรวานิชาพัฒน์
โอ้โหคุณผู้ชมโลกโซเชียลสนั่นหวั่นไหวค่ะ
ล่าสุดนะคะอัพรูปคู่สุดหวานค่ะ
จนพี่ใหญ่อย่างคุณบอยปกรณ์เนี่ยอดเกลียนไม่ได้ค่ะ
หยอกเออน้องชายตามภาษานี่เลย

วันใหม่นะคะก๊อปปี้เรียนแบบภาพ

หลายคนแซวกลับนะคะว่าอิจฉาน้องชายหรือเปล่า

แต่ที่รู้รักครั้งนี้นะคะแฮปปี้

ขนาดวันใหม่ที่ขึ้นชื่อว่าหวงพี่ชายสุดนะคะ
ยังให้สามผ่านกับสาวแพรวาไปเลยจ้า

ค่ะ ก็ถ้า

ไฟเขียวไหมไฟเขียวไหมให้เป็น
แฟนของเฮีย ใจดี อะไรนะ ใจดี

ตอนพามานี่เราแนะนำเลยว่าพี่แพรวานี่เป็นแฟนของเรา
ก็ไม่ได้พูดว่าเป็นใครหรืออะไรไง

บอยชวนถ่ายรูปเนี่ยเรารู้ไหมครับว่าจะไปแกล้ง

ผมก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละครับ